น้อง อินเตอร์ ใช่คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าที่ว่าซื้อ รถให้พ่อเนี่ยแหละค่ะ จิ๋วแต่แจ๋ว ค่ะ
จริงแล้วพอทำธุรกิจนะน้องก็ออกตังค์ส่วนหนึ่งนะคะด้านหลังเป็นนักข่าวนะคะไม่ใช่คุณพ่อนะคะ
แล้วก็เรื่องซื้อทองให้ยายด้วยน่ารักจริงน่าเอ็นดูมาก
หนูมีละครละคร ค่ะ อย่าลืมดูนะคะ ละคร
ของน้องอินเตอร์ไปเรื่อยๆนะคะรับรอง
ว่าเรื่องต่อไปต้องสนุกมากแน่เลยค่ะ
โอ้เจ็ดขวบค่ะ

บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ใช้งานหนักไปหรือเปล่า
ให้ลูกทำงานซื้อบ้านซื้อรถนะคะ
น้องเขาก็ทำเพื่อความสะดวกสบายของครอบครัว